และต้องบอกว่านับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนในวงการบันเทิง
รวมไปถึงผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ที่สามารถคว้ารางวัลอภิชาตบุตรรวมใจพัก
รางวัลที่มอบให้กับลูกกระตันยูต่อบุพการีค่ะ
กลุ่มสภาศิลปะวัฒนธรรมจิตานุภาพ
จัดงานประกาศเกียรติคุณรางวัลอภิชาตบุตรรวมใจพักครั้งที่สอง
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ให้กับบุคคลที่มีความกระตันยูกระตะเวทีต่อบุพการี
และผู้ที่มีพระคุณในหลากหลายสาขาอาชีพ
รวมทั้งศิลปินนักแสดงอาทิตุ๊กตาอุบลวัน
อ้อยจุธารัฐป้าแมวรุ่งการดา
และผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีก๊อฟทัศนัยโคตรทอง
และพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

และจะขอมุ่งมั่นทำหน้าที่ลูกที่ดีของครอบครัว
รวมทั้งเป็นสื่อมวลชนที่ดีต่อไปค่ะ
แม่เองก็สั่งสอนถึงเรื่องของความกระตันยู

เราจะสำเร็จในเรื่องของชีวิต

ก็รางวัลนี้ก็เป็นกำลังใจครับ
ก็คงต้องมอบให้กับคุณแม่ด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำหน้าที่ลูกที่ดีต่อไป
ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวที่ดีของสังคมต่อไป
แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนน้องทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลนี้นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งได้ครั้งแรก
ขอบคุณคุณแม่ของผมด้วยที่เลี้ยงดูผมมาอย่างดีจนได้รางวัลนี้
วันนี้ผมจะนำไปฝากให้คุณแม่ครับ